คุณผู้ชมค่ะถ้าพูดถึงคนดังเนี่ยนะเวลาทำอะไรหยิบจับอะไรเงี้ยมันก็ถูกจับตามองไปหมดเลย จริงๆนะคุณผู้ชมอย่างตรงๆกับเบสเองเนี่ยโอ้โห ขยับตัวนิดนึงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเลิกกันหรือเปล่า ใช่ค่ะ
ทำอะไรนิดนึงก็แบบหาว่าเลิกกันเลิกกันเลิกกันล่าสุดนี่จ้ะเขาออกมายืนยันเลยนะคะว่ายังรักกันดียังรักกันหวานชื่นเนี่ยเขายืนยันด้วยภาพหวานภาพนี้ค่ะ
ตรงหอบเงินสดหอบช่อดอกไม้ไปแสดงความยินดีให้กับหวานใจรุ่นน้องจ้ะ
งานนี้ตรงก็เลยโดนแซวว่าแหมหอบเงินมาให้เยอะขนาดนี้เป็นป่าดันหรือเปล่าเป็นพ่อบุญทุ่มหรือเปล่า
งานนี้ตรงออกตัวนะคะว่าพี่จ๋าอย่าไปมองที่มูลค่าเลยอยากจะให้มองเป็นเรื่องของคุณค่าทางจิตใจมากกว่า

คือเห็นแล้วก็ดีใจแทนน้องที่แบบว่าเออมีคนแบบคอยอยู่ข้างน้องเวลาเราหันไปเราก็จะได้แต่รอยยิ้มตลอดเวลาเลยครับ
ก็อย่าไปคิดอย่างนั้นเลยว่าเป็นป่าเป็นอะไรอย่างนี้คือผมว่ามันก็มันก็คุ้มค่ากับสิ่งที่น้องควรได้รับแหละ
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ